กำลังพูดถึงเรื่องดาราที่สังกัดช่องต่าง

ทุกวันนี้ดาราทุกคนก็ต้องเป็นอิสระหมดอะเนาะ

มันก็ต้องมีเริ่มเริ่มก็ต้องมีคนส่งเสริมก่อน

โอ้

แหมคุณก็เหมือนกันแม่ชอตสวัสดีค่ะ
แหมคุณจะมาเป็นมาพูดแม่ชอตค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อบ่อยมะ พ่อบ่อยมะ นะ

อะไรอะ ใช่ไหม พูดอะไรของมัน
หลังจากหมดสัญญาช่องเจ็ดเมื่อวานมีแต่คุณแม่เนี่ย
เป็นข่าวกันเหลือเกินว่าจะเอายังไง

พี่หน่องเลยออกมาแถลงการทุกอย่างเลย
ว่า สองคนนี้หมดสัญญา สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ว่า

ไม่มีอะไรวันนี้เขาก็น่าจะไปเป็นนักแสดงอิสระ
มีการขอบคุณที่ร่วมงานกันมาอย่างดี
เมื่อวานนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมพี่ที่แพนวันนี้วันนี้วันนี้แพนเค้กออก วันนี้

เขาก็บอกเลยครับว่าหลังจากหมดสัญญาช่อง
ยังไม่ซีเรียสกับคนที่วิจารณ์แรง

หลัง จากที่ทางช่องเจ็ดเนี่ยออกมามาประกาศเรื่องที่ใครด่า
นางเอกสาวชื่อดังแพนเค้กเขมนิด
แล้วก็ใหม่ดาวิกาไม่ต่อสัญญากับทางช่อง

ทางช่องแล้วก็นางเอกทั้งสองคนจึงตกลงกันว่า
ให้สัญญาผูกพันระหว่างทั้งสองฝ่าย
สิ้นสุดลงทันทีเมื่อวันที่สองธันวาคม
ฮะ ตอนนี้ฟรีแล้ว อ๋อตอนนี้ก็
ตอนนี้เขาสามารถเปิดเผยได้แล้วว่าเขาจะไปไหนแล้ว
สัญญาเดิมนี้จะสามสิบเอ็ดธันวาพี่หน่องก็ปะสองเลย

แพนเค้กบอกเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเลยนะฮะ
บอกว่าไม่ซีเรียสนางไม่ได้ซีเรียส

คนมองว่าตนเนี่ยลืมบุญคุณช่องเจ็ดหรือเปล่า
เข้าใจกระแสด่าทอกล่าวดี
พยายามว่าเป็นเรื่องนานาจิตตัง
ซึ่งทุกคนมันก็มีสิทธิ์คิดได้มองได้
นอกจากนี้แพนเค้กยังย้ำอีกว่าช่องเจ็ดเป็นบ้านหลังแรก
ที่สร้างนางให้ขึ้นมาจนโด่งดัง

ที่ผ่านมาก็คิดหนักกับการผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระ
แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาน้อยใจหรือทะเลาะอะไรกับทางช่องแน่นอน
ก่อนหน้านี้มีโอกาสไปคุยกับทางผู้ใหญ่แล้ว

เพราะเข้าใจว่าเธออยากไปลองทำอะไรที่แปลกใหม่

แต่เธอก็ยังยินดีร่วมงานกับทางช่องเจ็ดเช่นเดิม ถูก

จากช่องอื่นมาทาบทามให้ไปร่วมงานด้วยนั้น

แล้วก็โฟกัสเรื่องการเรียนปริญญาเอก
ที่มหาวิทยาลัยรามกำแหงให้จบก่อน

นางก็อยู่พี่เป็นเราเราก็ไป

แต่คุณไอ้อ้ำก็ไม่ได้นี้ที่จะต้องเล่นละครเยอะอยู่แล้ว

กรณีที่บอกว่าพี่อ๊อฟพงพัฒน์น่ะจะเอานางไปเล่น
นางบอกขอแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยบอก ตาย ยังไม่มี อ๋อ งั้นแสดงว่ามีเขา อืม

ทีละเรื่องก็จะเจอทีละเรื่อง แต่ก็อย่างว่าเพราะคืออย่างช่องสามก็ถือเป็นช่องที่ใหญ่ไง

ราดังๆระดับนี้แล้ว เพราะคุณวันนี้ให้คุณเอาดาราทุกคนพยายามหมดเอาดาราที่แบบว่าคิดจะปั้นใหม่ปั้นใหม่กันเห็นไหมตอนแรกๆเปิดละครคิดจะปั้นใหม่แล้วคนดูมีเหรอ คนดูไม่ดูดาราใหม่ ใช่ก็เป็นฝ่ายเลือก นั่นไง แต่ตอนนี้รู้สึกคุณใหม่จะไป ช่องสามใช่ไหม ไม่รู้
บางคนก็บอกไปเล่นกับคุณนัทมีเรีย แต่แต่ตอนนี้มีข่าวว่าไปเล่นกับพระเอกคนคือคุณมาริโอ คุณรู้อย่าง
กับใครใคร บางคนก็บอกว่าคุณหน่องอรุโนชาเป็น ได้ยินมาว่าอย่างนั้น
บางคนก็บอกคุณจ๋าบางคนบอกคุณหน่องอันนี้ก็ต้องดูดูกัน ต่อไป แต่ คุณจ๋าทำเรื่องไอ้นั้นอยู่ไม่ใช่เหรอเอาป้องนวัดไปเล่นอยู่อะชื่ออะไรนะ เพิงบุญ หลายเรื่องกับบริษัทก็เป็น เขามีหลายเครือเครือเมเกอร์กรุ๊ปเนี่ยใหญ่นะ
หลายบริษัท พี่หนุ่มกรีด
มีคุณเจสมีโอ้โหเยอะ สรุปไม่รู้
แบบว่าไปสัญญาช่องสามถูกต้อง

โอ้แต่พูดถึงถ้าเกิดไปเล่นกับมาริโอนี่ก็เป็นนางนาค

เอาใจแฟนๆเพื่อเพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ ส่วนเลือกภาพหลุดสุดสวีทกับน้องโมมนชนกที่อเมริกานั้น
คุณบี้บอกว่าฝ่ายหญิงบินไปเที่ยวแล้วแวะไปให้กำลังใจจริงค่ะแล้วก็มีโอกาสไปกินข้าวด้วยกันบ้าง
นี่เหมียวก็ไป ไม่ใช่เหรอ พี่ ปุ้ยไป เอ ไปเที่ยวกันบ้างเปล่าพี่ปุ้ย ปุ้ย ปุ้ยไป
ก่อนตอบแบบอึกอักว่าเป็นแค่เพื่อนสนิทยังไม่ถึงกับเป็นแฟนแม้ผู้ใหญ่จะไม่เคยสั่งห้าม
แต่ก็ผู้ใหญ่ก็บอกว่าทำอะไรก็ให้อย่าให้เสียภาพลักษณ์อย่าให้เสียหาย
อันนี้จริงเขาเขาเป็นวางตัวดี วางตัวดี พี่มันเป็นเด็กดีมาก บี้เป็นเด็กประเสริฐมากจริง
เรื่องโมเขาเขาก็คุยกันอยู่เขาก็ไม่ได้ปิดนี่แต่เขาเออ
ใช่แล้วก็มีคนมาพูดอีกว่าออกเพลงใหม่ใกล้กับพี่เบิร์ดธงชัย
พี่บี้เขาพูดดีศิลปินมีเยอะครับแล้วแต่จะเลือกฟัง
แหม แต่ขอบอกว่าคุณบี้สุกฤษฎิ์นี่คือเขา เขาจองไว้สองช่วง ช่วงสงกรานต์กับช่วงปีใหม่ อุตส่าห์จะไป ถาม คือ
ยัง เมื่อเช้าก็ขึ้นมาที่รายการไม่ได้เจอ
อะ ไม่เจอคุณ โดนเรียกเข้าห้องเย็นเมื่อวานเมื่อเช้าก็เลยไม่ได้เจอบี้
คุณเข้าหรือบี้เข้า พี่คิดว่าใครควรจะเข้า
มดดำแน่นอนข่าวต่อไป
คุณหนุ่ม กรุณาสนใจในการ อะไร ไม่ผมกำ
อ่านข่าวนี้อยู่ คุณการแฟนคุณเสกกับคุณโน้ตอุดมมาใส่กันเละตอนนี้เขาบอก อ่าน

งั้นวันนี้ท็อกทะลุดาวโคตรมหาเสน่ห์คืออะไรคะมดดำ นี่อยู่ใน นี่ มัสยหวาน

เป็นผู้ชายที่บอกเจอกับหมอลักษณ์ครั้งแรกเนี่ยก็ว่าว่าด้วยนิสัยแบบแซ่บเวอร์

ไปเมืองนอกก็ต้องนั่ง first class
โรงแรมก็ต้องเป็นแบบระดับห้าดาวอัพ
ไปดูสิทำไมเขาถึงทำ โฮเทลนี่เรื่องธรรมดามาก

สูง สุดๆ ติดอันดับ ถูก เล่น หุ้นแต่อายุยังไม่ยี่สิบอะ

ตัวเขาเองอยู่กับตัวเลขมาตลอดเลยพี่

เล่นหุ้นเป็นเจ้าของเป็นอะไรนะ

คุณเขาไม่ให้พูดคำนี้ออกไปเดี๋ยวเขามันไม่เก็บเงินนะ
ตื่นเต้นโอ้ตกใจโถ

ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมีผู้หญิง
เขาบอกผู้หญิงเนี่ยระถวยใส่เลยนะ

โคตรมหาเสน่ห์พี่มีกลิ่นกายเป็นจิต

กลายเป็นเสน่ห์อย่างนี้เหรอ?
ผู้ชายมันมีบางคนนะมันก็มีจริงนะ

ฉีดไม่รู้จะฉีดยังไงแล้วน้ำหอม วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ